มาดูเรื่องราวขโมยขโจรในโรงพยาบาล
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะฮะ
แทร่งทำตัวเป็นคนไข้ไปตีสนิทกับคนไข้ผู้สูงอายุ
แล้วก็ล้วงกระเป๋าของคนไข้ไป
คราวนี้เกิดเหตุในลักษณะคล้ายกันนะครับ
ทำทีทำท่าว่าเป็นคนไข้ที่มารอคิวในการวัดความดันในโรงพยาบาล
ก่อนที่ไปฉกกระเป๋าของคนไข้รายอื่น
ซึ่งก็เลือกเหยื่อที่เป็นผู้สูงอายุนะ
จากนั้นฉกไปแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้ประหลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโพทอง

ที่อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นคลิปของหญิงสาวสวมเสื้อสีฟ้าคนนี้

ก่อนจะก่อเหตุขโมยกระเป๋าพร้อมเงินสด

ของแม่ของประหลัดอบตท่านนี้เอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ช่วงเที่ยงครึ่งในอาคารโรงพยาบาลมหาบราชนครศรีธรรมราช
ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปอย่างท่านประหลัดอบต.
ประหลัดเป็นยังไงบ้างท่านเล่าให้ฟังหน่อย

บอกว่าพาคุณแม่ซึ่งเป็นผู้เสียหายคือ
คุณแม่สวนสุขสบายอายุเจ็ดสิบหกปีแล้ว
พาไปตรวจรักษาที่อาคารผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาล
หลังจากทางหมอซักประวัติแล้วก็รับบัตรคิวเสร็จเรียบร้อย
ประหลัดอบตเองนะฮะก็ต้องออกไปเอาเอกสารที่รถ

ก็ต้องปล่อยให้คุณแม่นั่งรออยู่ก่อนตามลำพัง
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ขึ้นนี่แหละครับ

บอกกับผู้สื่อข่าวแบบเจ็บใจ

ไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้าก่อเหตุขโมยกระเป๋า

ยายบอกว่าโอ้โหสถานที่แห่งนี้เนี่ย

คนร้ายทำทีรอคิววัดความดันด้วย
แล้วก็มาพูดคุยตีสนิทกับยาย

คนร้ายเนี่ยเอากระเป๋าไปเมื่อไหร่

ปกติแล้วผู้สูงอายุเวลาไปโรงพยาบาล
บางทีเขาก็เบื่อเหงาเขาก็จะนั่งคุยกันเองบ้างก็มีนะ
ใช่ฮะแล้วพอมีคนมาคุยด้วย

ก็ไว้เนื้อเชื่อใจปรากฏว่า
เจ็บใจฉกกระเป๋ายายไป
ยายไม่เสียดายเงินสดในกระเป๋าเลยนะ

แต่ยายเสียดายเหรียญพ่อท่านคล้าย

เอาติดตัวไว้ตั้งแต่สมัยยังสาว
คุณยายบอกว่าเป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจฮะ

เคยมีนักสะสมพระเครื่อง

เดี๋ยวเจ้าโจรรู้

เราก็ต้องเชื่อมั่นว่าตำรวจจะทำคดีได้นะครับ
เพราะว่าตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
พบหลักฐานชัดเจนหน้าคนร้ายชัดเจน
ตอนนี้จะเสนอสารเพื่อขออนุมัติหมายจับคนร้ายที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเห็นไหม
ทำได้กับผู้สูงอายุทำได้กับผู้เจ็บผู้ป่วย